พูดถึงทีมชาติชุดใหญ่นะครับวันนี้ไทยเจอกับเวียดนามอย่างที่แฟนบอลนั้นทราบดีนะครับ
ว่าอาจจะใช้เกมนี้ในการประเมินผลงานของอากิระนิชิโนะด้วยนะครับ
เผยว่าจะมีการประเมินผลงานของอากิระนิชิโน

หลังจบเกมกับทีมชาติเวียดนามนะครับ
เพราะสมาคมจะต้องประเมินผลงานหลังจบแมตช์ในแต่ละครั้ง
แต่ณเวลานี้นะครับผลการแข่งขันยังไม่ออกมา

เพื่อผลการแข่งขันที่แฟนบอลไทยทั้งประเทศนั้นคาดหวังครับ เป็นเรื่องปกติ ถ้าผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่
คาดหวังตัวโค้ชเองด้วยเป็นความคาดหวังของนักกีฬาฟุตบอลด้วย
เป็นความคาดหวังของคนไทยแฟนบอลชาวไทย
ด้วยการพูดหรือการแสดงความคิดเห็นตรงนี้ออกไปในช่วงเวลาของเอ่อการแข่งขันซึ่งกำลังจะมีขึ้นเนี่ยมันเป็นการสร้างสร้างความกดดันนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกค่ำวันนี้นะครับ
กมกลุ่มจีนนัดที่ ห้า ไทยบุกไปเยือนเวียดนามไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาหนึ่ง
ครึ่งนะครับเริ่มแข่งขันสองทุ่มและสามารถชม
สดได้ทางออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยนะครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงสถิติในการไปเยือนบูกิตจาริลของมาเลเซียเบ็ดเสร็จแล้ว ห้า นัดเรายังไม่ชนะ แต่ว่าในการไปเยือนมีดิ่งสเตเดียมวันนี้ก็มีสถิติที่น่าสนใจ สี่ นัดที่เราไปเยือนชนะ สอง เสมอ สอง ยังไม่เคยแพ้นะครับ
ครั้งนี้แหละล้างอาถรรพ์เนอะ เอาแชมป์ดีกว่า นี่ไง ใช่แล้วเวียดนามเขานำเราอยู่ตอนนี้เขาสิบแต้มถูกไหมคะ เราเจ็ดเราก็เลยหวังว่าถ้าเกิดว่าเราชนะ ครับ

จะยึดสถิตินะครับไม่แพ้ใครไม่แพ้เวียดนามที่มีดิ่งสี่นัดแล้ว
แล้วย้อนไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ยเราก็บุกชนะด้วยสกอร์ที่สวยงามนะครับ

หวังว่าค่ำนี้จะเป็นสกอร์ที่สวยงาม
ใช่เราส่งกำลังใจให้กับช้างศึกไทย
ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้
ช่วงนี้ขอบคุณคุณไกรสอนด้วยนะคะครับ